ประกวดอีกแล้ววันนี้มีแต่เรื่องร้อนๆแปลกๆเวทีประกวดฮะ

น้องพิซซ่าตีรังกาม้วนหน้า

แบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อนตะลึงกันทั้งเวที
ธรรมดาโลกไม่จำเดินชุดว่ายน้ำต้องเฉิดฉายสวย
แต่ว่ารอบนี้น้องพิซซ่าสิริยศชุบปวาอายุสิบเจ็ดปีพอมาถึง ตีลังกาม้วนหน้าเลย
กลางเวทีเลยกรรมการตกใจเลยพิธีกรที่กำลังเอ่ยชื่ออยู่
พูดชื่อแล้วประวัติอยู่แทบจะหลุดขำออกมา
ใช้คำว่ากูในใจกูทำงานมานานไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะฮะ
ส่วนน้องน้องพิซซ่าเนี่ยเป็นตัวแทนมาจากอำเภอสุวรรณภูมิ เพื่อมาชิงไปไปมามาอยากรู้สักนิดตอนพิซซ่าตีลังกา อันนี้คิดล่วงหน้า หรือตั้งใจจะโชว์หน้างานเลย เออ
ใครบอกโอ้ยเขาไม่ธรรมดาเขาตีลังกาขาฉีกมาแล้วหลาย ต่อหลายทีรอบนี้ถือว่าเป็นธรรมดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋อ
แม้มงไม่ลง แม้มงไม่ลงแต่คนก็คงจะจำชื่อของน้องพิซซ่าเอาไว้ในใจแล้วถ้าหากครั้งหน้าฟ้าใหม่มีตีลังกาให้หลับตานึกไว้เลยกูว่าใช่
คิดว่าจะเป็นพิซซ่าแน่ เป็นเป็นไอ้เครื่องหมายการค้า ๆเป็นอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้คือเป็นการสร้างตำนานหน้าใหม่ธรรมดาโลกไม่จำครับ